เข้าตลาดแล้วขอพาไปทานของแซ่บๆอย่างไส้กรอกอีสานหน่อย
ร้านนี้เขาบอกเลยว่าการันตีความแซ่บมากว่า
ไส้กรอกอีสานแบบนี้ชอบ เอางี้ขอหนึ่งเมล็ด ใช่ไหม

มันเป็นเม็ดกลมขอหนึ่งเมล็ด

มันอร่อยคุณต้องกินเยอะ ตามมาที่นี่เลยตลาดนัดสุภผลกบินบุรีนะคะ
อยู่ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีมาถึงแล้วคุณจะพบแบบนี้
เป็นรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างแบบซาเล้งขายไส้กรอกอยู่
แล้วเห็นร้านเล็กไม่ใหญ่โตคุณดูคนดิลูกค้าเขาเพียบนะจ๊ะ
เจ้าของก็คือป้าน้อยจริตรำนะคะเจ้าของเมนูไส้กรอกอีสานสูตรแซ่บนี้บอกว่า
จริงป้าน้อยขายไส้กรอกอีสานมาเกือบยี่สิบปีแล้วคุณ
แล้วเขาสะอาดแน่นอนเพราะว่าเขาทำไส้กรอกเอง
สูตรของตัวเองเลยไม่ได้ไปรับมาจากไหนนะครับ
มีทั้งเมล็ดใหญ่ลูกใหญ่และลูกเล็ก

ลูกใหญ่สิบบาทลูกเล็กแปดบาทนะคะคืออย่างนี้คุณแปดอ๋อขออภัยนะลูกเล็กกับแปด
มันเป็นไม้เสียบก็คือไม้ละสิบบาท
แต่ว่าลูกเล็กแปดลูกสิบบาทเท่านั้นแล้วที่ขาดไม่ได้
เวลาคุณทานไส้กรอกอีสานคุณต้องกินคู่กับอะไร?
ผัก แล้วก็พริก ขิงดอง ผักสด ขิงดอง พริกอันนี้คือแถมฟรีไปเลยป้าน้อยบอกด้วยว่า
รายได้ช่วงนี้อยู่ที่วันละประมาณ สองพันถึงสามพัน บาทต่อวัน
แต่ก่อนหน้านี้ที่โควิดระบาดหนักเลยนะสองปี
ก็กระท่อนกระแท่นอยู่บ้างนิดนึงก็ประคองตัวกันไปแล้วกัน
แต่ก็สู้ป้าน้อยก็ยังสู้ขายมาต่อเนื่อง
ลูกค้าขาประจำหลายคนที่ตามไปกินทุกที่
ป้าน้อยก็ไปขายนะเขาบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
สุดยอดของความแซ่บไส้กรอกอีสานจัดจ้านในย่านนี้
แซ่บนัวมากแล้วขายไม่แพงแล้วแถมผักเยอะ
ส่วนใครที่จะแวะมาชิมความแซ่บไส้กรอกของป้าน้อย
โทรมาสอบถามได้นะคะหมายเลขโทรศัพท์นี่เราขึ้นให้ด้านล่าง
ป้าน้อยเขาขายทุกวันทุกวันวันพฤหัสบดีถึงวันอังคาร
ฟังดีนะทุกวันพระฤหัสบดีถึงวันอังคาร
ที่หนองสังทางเข้าแยกบ้านนาคำตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงคืน
ส่วนพุธนะคะวันพุธป้าน้อยขายอยู่ตลาดนัด
สุภผลที่บอกไปตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึงสองทุ่ม
ขายทุกวันไม่มีวันหยุดพักนะจ๊ะ
แต่ต้องดูว่าจะไปขายที่ไหนอะไรยังไงบ้างเนาะ
โทรถามแล้วกันจะได้ไม่สับสนนะคะ